ไม่ใช่แค่ละครดังเพลงประกอบละครก็ดัง
มีอยู่เพลงนึงชื่อเพลงเคียงขวัญ

แล้วเพลงนี้เขาจะถ่ายทอดความรู้สึกของพระเอกนะ
พ่อโป๊ป เขาจะเฝ้ารอนางเอกแม่พุตานตลอดเวลา ค่ะ

อยู่ความในใจเป็นความในใจ
ซึ่งกันนภัทรเนี่ยเขาร้องเพลงนี้เขาบอกว่า
ปลื้มใจมากพี่เขาไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะติดต่อมาร้องนะคะ

คือร้องแบบนี้ว่ามันยิ่งเข้าแก๊ปเข้าความรู้สึกเลยนะคะ
ประจวบเหมาะกับช่วงนี้ลาหูเขาย้ายไปด้วยราศีตุล

เพลงประกอบละครก็ดังอุ้ยงานเต็มไปหมดเลย
งานต่างประเทศงานในประเทศเพียบเลยค่ะ
จะเป็นยังไงนะคะไปฟังหนุ่มกันนภัทรเปิดใจกันหน่อยค่ะ ราศีตุลด้วยเราก็คือน่าจะดี
ว่าคือเดือนนี้งานทุกวันเลยครับ

วันที่เขาไหว้ลาหูก็ไหว้เหมือนกัน

นะคะ
ลาหูเขาออกใช่ไหมเขาดูออร่าจับนะช่วงนี้
พูดจริงดูแบบเปล่งปลั่งขึ้น

ก็ด้วยส่วนหนึ่งแต่แบบดูสีหน้าสีตาเขาอะ